ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
สถานการณ์ไฟใต้ที่เกิดขึ้นอยู่เป็นเหตุการณ์ประทุเป็นบางครั้ง
แต่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ความพยายามของอดีตผู้บัญชาการทหารบกแต่ละท่านนั้น
ก็เร่งที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
และในวันนี้ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตผู้บัญชาการทหารบก
ในช่วงที่เข้ามารับไม้ต่อจากผู้บัญชาการทหารบกคนก่อนหน้า

หลังจากที่ได้ใช้ยุทธศาสตร์ยุทธการแยกปลาออกจากน้ำ
แยกผู้บริสุทธิ์ออกจากคนที่สร้างสถานการณ์แล้ว
สิ่งที่ทำต่อไปนั่นก็คือการป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่
ติดตามภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้จากรายงานครับ
ภายหลังจากกองทัพบกใช้นโยบายหยุดการขยายตัวของเหตุการณ์รุนแรง
และสามารถแยกตัวผู้ก่อเหตุออกจากประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้
กองทัพบกภายใต้การนำของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
จึงเริ่มใช้ยุทธศาสตร์ที่มุ่งไปสู่การจำกัดเสรีการปฏิบัติ
ของผู้ก่อเหตุรุนแรงและการเอาชนะจิตใจประชาชน
ด้วยการจำกัดพื้นที่การปฏิบัติ
ของผู้ก่อเหตุรุนแรงให้เหลือน้อยที่สุด
พร้อมไปกับการริดรอนทำลายศักยภาพ
และการต่อสู้ทางความคิด
มันมีหมู่บ้านที่ยังเข้า ราชการนี่เข้าไม่ได้เยอะ
ท่านพลเอกอนุพงศ์ท่านก็บอกว่าให้ผมเนี่ยเข้าหมู่บ้านพวกนี้ให้ได้
ผมก็น้อมนำเนื่องจากผมเคยทำอีสานมาก่อน
น้อมนำยุทธศาสตร์มาทำมาทำให้เป็นรูปธรรม

ซึ่งมันเป็นปรัชญาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน
แล้วก็เป็นเรื่องที่ของพี่น้องที่นับถือ ศาสนา อิสลาม

ก็สอนการทำปุ๋ยอินทรีย์สอนการเลี้ยงปลา
ในบ่อพลาสติกสวนสอนการปลูกผัก
โดยไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
ซึ่งพี่น้องสามจังหวัดชอบมากเพราะเขาเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ทหารก็ได้มีโอกาสเข้าไปสอนในหมู่บ้าน
ไปช่วยแนะนำบางทีชาวบ้านอาจจะไปทำไม่ถูกบ้าง
เขาไปแนะนำเขาก็ได้ไปคุ้นเคยไปใกล้ชิด

มันลดความหวาดระแวงซึ่งมันเป็นปัญหาของ ทหาร

พลเอกอนุพงศ์ทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้น
สำหรับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือ
การเพิ่มกำลังทหารและกองกำลังทางราชการฝ่ายอื่น
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ตามกรอบอัตรากำลังของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
ราชอาณาจักร หรือกอรมน มากขึ้น
จนถึงประมาณ หกหมื่น คน
ขณะเดียวกันพลเอกอนุพงศ์
ยังเดินหน้ายุทธศาสตร์ครีมสองงาม
ก่อนที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ
จะนำไปปรับใช้และประกาศใช้อย่างเป็นทางการ

งามแรกคือการใช้สันติวิธี
เพื่อความสมารณชันที่ยึดหลักการสันติ
และสมานฉันท์กับกลุ่มที่พร้อมพูดคุยได้
ส่วนกลุ่มแกนนำแนวร่วมบุคคลองค์กร
ที่สมานฉันไม่ได้ทหารตำรวจ
ก็จะใช้การปฏิบัติทางทหาร
และการบังคับใช้กฎหมายเพื่อกดดันให้มอบตัว
งามที่สองคืองานด้านยุติธรรม
พัฒนาเยียวยาสันติวิธี

งานการเมืองหรือการเอาชนะทางการเมือง
ส่งผลให้ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เหตุการณ์ความไม่สงบมีแนวโน้มลดลง

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง

เหตุการณ์ความไม่สงบดูคล้ายกับว่า
จะเพิ่มสูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง
มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในปีดังกล่าวประมาณ หนึ่งพันสามสิบห้า ครั้ง

แม้ว่าความถี่ของเหตุการณ์จะไม่สูงมาก

แต่ทิศทางและแนวโน้มสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อย
มีระดับความรุนแรงเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา
แล้วในช่วงที่ผมอยู่ช่วงนั้นเนี่ย
เนื่องจากว่าพื้นที่ ต่างๆเนี่ย
จะเกิดการเคลื่อนไหวโดยใช้ถนนเป็นส่วนใหญ่
ตอนนั้นพี่อนุพงศ์ก็ให้นโยบายมาอีกเหมือนกัน

แล้วก็ด่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะหละหลวม
ละหลวมเพราะว่าตรวจมั่งไม่ตรวจมั่ง

เราก็ไปตรวจไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
ไปแจกซองมั่งแจกอะไรมั่ง

รถยี่ห้ออะไรสีอะไร
แล้วก็เอาไปเชื่อมกับข้อมูลของกรมการขนส่ง
เพราะฉะนั้นเวลามีรถไปจอด
สงสัยผิดสังเกตเนี่ยเราสามารถเช็คได้เลย
การปฏิบัติทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ยันกลุ่มผู้ก่อเหตุให้อยู่กับที่
และยันปริมาณการก่อเหตุไม่ให้เพิ่มขึ้น
รวมถึงการนำไปสู่การมีเอกภาพของกองทัพ
และแนวทางแก้ไขปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่พลเอกอนุพงศ์ได้วางไว้
ก่อนจะก้าวสู่การปฏิบัติที่ต่อเนื่องและประสบความสำเร็จ